คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งชีวิตนะคะที่สูญเสียไปจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือ
พลทหารเมธานะคะคนนี้คือคนที่ยืนเฝ้าคลังอาวุธอยู่ที่กองคลัง
ที่กรมสรรพาวุฒิเนี่ยค่ะที่ถูกยิงจนเสียชีวิต
แล้วก็ถูกคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปปล้นปืนนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยร่างของพลทหารเมธากลับถึงบ้านเกิดอย่างสมเกียรติแล้วนะคะ
คุณแม่ที่อยู่ต่างประเทศก็เดินทางกลับมาถึงแล้วด้วย
ศพของพลทหารเมธาเลิศสิริทหารเข้าเวรเฝ้าคลังสรรพวุฒิค่ายสุรธรรมพิทักษ์
ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ก็ได้เดินทางมาถึงวัดโพธิสมพร
พระอารามหลวงเทศบาลนครอุดรธานีช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
โดยมีพลตรีวินัยเจริญศิลป์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่
จัดกองเกียรติยศของทหารมณฑลทหารบก ยี่สิบสี่ ค่ายประจักษ์ศิลปาคม
รับศพนายทหารกล้าอย่างสมเกียจ
มีกำลังสารวัตรทหารเคลื่อนลงศพที่คลุมด้วยธงชาติไทยมาที่ศาลาพุทธรักษาหนึ่ง
ที่สารานะคะก็มีนายอุดมและนางประพันธ์ปโกทะสังตายายของพลทหารเมธา
รวมถึงคุณแม่ค่ะ นางกานิกาคอปแลนด์แม่ของพลทหารเมธาและญาติญาติที่เดินทางมาจากอำเภอบ้านผือ
ก็มาคอยรับศพด้วย คุณแม่เนี่ยกอดรูปลูกชายแล้วก็ร้องไห้แทบขาดใจนะคะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
เห็นว่าเขาก็ชอบเป็นทหารมาตั้งแต่ไหน ไม่อยาก
จับซ้ำตัวกลัวตัวเองจะไม่ถูกไปสมัครเอา ไปสมัครเลยเพราะอยากเป็นจะจบอยู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีก็เป็นผู้แทนพระองค์
ไปในการพระราชพิธีเชิญน้ำหลวงอาบศพ พวงมาลาหลวง และสิ่งของพระราชทาน ให้แก่ร่างของพลทหารเมธาค่ะ
โดยพลทหารเมธาเลิศสิริหรือว่าพลทหารแบงค์นะคะ สังกัดกองพันสรรพาวุธกระสุน ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบ สอง
พื้นเพเป็นชาวบ้านลาดหอคำในตำบลคำด้วงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ
จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เมื่อถึงวัยเกณฑ์ทหารพลทหารแบงก์ก็สมัครเข้ารับใช้ชาติ
เป็นทหารประจำการที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ที่จังหวัดนครราชศรีมา
โดยพลทหารแบงค์มีกำหนดปลดประจำการเมษายนที่จะถึงนี้แล้ว
และเขาก็มีแผนสมัครเป็นทหารปฏิบัติราชการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
พลทหารแบงค์มีลูกชายหนึ่งคนด้วยนะคะ
โดยกำหนดการบำเพ็ญกุศลศพที่วัดโพธิสมพรระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์
และในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เวลา สี่โมงเย็นจะมีการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพให้ค่ะ
ครับ ลูกชายก็เพิ่งสี่ขวบเองนะ